เด็กเราผูกพันกับกอลีล่าเคยดูไหม
ย่าฉันเคยพาไปดูอะ เมื่อก่อนย่าพาไปพาต้า

ชั้นหก จำได้เลยตัวเองประมาณสักเจ็ดแปดขวบแล้วต้องไปดูกอริลล่า
เพราะมีหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะคนใส่ชุดเกยล่านั่งหันหลังอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ต้องไปกินไอติมโฟร์โมสถูกต้องไหม

ศูนย์ไอ้ที่เธออย่ามาพูดอะไรอย่างนั้นนะ เก้าศูนย์
เป็นยุคเก้าสิบคุณพวกเราจะโตมาจาก กอริล่าพาต้า

โดนัทเนาะ มีนกเพนกวินให้ดูด้วย อะใช่ไหม อ่าแล้วก็มีนกเพนกวินให้ดูด้วย เออ พี่ยังได้ยินอยู่
ไอติมช็อกโกแลตซันเดย์ นะ แล้วเราก็จะไปดู
มาวันนี้ เชื่อไหม ถ้าไม่มีข่าวนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันยังไม่ตาย
เนี้ยเราได้เห็นข่าวแล้วว่าพาต้าประกาศปิด ซึ่ง เขาประกาศปิดไปแล้วนะครับซึ่งนางก็ยังอยู่แต่ชีวิตของนาง ใช่ครับ เออเออเออ ใช่ สักพักหนึ่งแล้วนะ อืม
เนี่ยอยู่บนตึกมาตลอด ถูกไหม นางไม่เคยอยู่บนดินน่ะ อ่าถูก มีคนเลี้ยงตลอด อ่า
ใช่ อ่าฮะ ดูไม่ผอมนะเขาดูเลี้ยงดีแล้วแม่ มีช่วงนางผอมถ้าไม่นางไม่แก่ลงเลยวะ
ดูสดใสด้วยนะดูสุขภาพดีด้วย เออเหล้ามันขมดื่มนมดีกว่า
คือวันนี้นะครับคุณธเนธพลธนบุญยวัฒน์เนี่ย
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย มีโครงการจะพาบัวน้อย
หรือลิงกอริราชที่อยู่ในกรงสวนสัตว์ในห้างสรรพสินค้าพาต้าเนี่ย
กลับไปสัมผัสดินแดนที่เป็นเหมือนแผ่นดินเกิด ไม่ต้องแล้วเหรอมั้ง โอ้โห
ฉันว่ารัฐมนตรีขายมันมันชินกับอย่างนี้เขาใช้ชีวิตลำบากแล้วอะ
ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มาตลอด โดยจะไปเจรจาเจ้าของแต่ปรากฏว่าเจ้าของบอกเอาละ
ถ้าจะเอาไปก็เอาไปได้นี่เออลิงเผือกลิงเผือกเธอ เออ เออลิงลิงเผือกเราก็ไปดู

เผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเราก็เอาไปดูนี่ลิงเผือกเร

มีแพนด้าเห็นไหมที่มันเกิดเกิดที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สนิทกับคนมากกว่าผีหมีหมีด้วยกัน
เออผีว่ะ อุ้ยผีไม่มีนะ

เป็นน่ะถ้าสมมุติคนไม่พาเขานอน
เขาก็ไม่นอนเห็นไหมล่ะ ฉันเคยไปไงที่แบบ ว่าตอนนั้นอะไร อ่าใช่เออ
ไงเธอ แต่เขาคงอยากจะให้บัวน้อยเนี่ยได้ไปเจอเพื่อนหรือเจอชาติพันธุ์เดียวกับเขาหรือเปล่า ไม่ใช่

เหมือนกับมีคนมาดูก็มีคนมาหาเขาทั้งวัน

แล้วประเทศไทยคำถามคือมีกอลิล่าอีกไหม

ซาฟารีเวิลมีไหม ไม่แน่ใจ
สวนสัตว์ที่จะเปิดใหม่มีไหมที่ตรงรังสิตมีไหม

แต่ว่าพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมอะไรต้องค่อย

ซึ่งเขาบอกว่าบัวน้อยอะเอาจริงก็คือนางชื่อบัวน้อยเนาะ
เขาบอกว่านางอยู่โดดเดี่ยวมากว่าสามสิบปี
จึงอยากบัวน้อยอยากจะให้บัวน้อยมีชีวิตที่ดีกว่านี้

เพราะหากทำเช่นนั้นบัวน้อยคงอยู่ไม่ได้

สายพันธุ์ชาติญาติพี่น้องของเขา

สำหรับบัวน้อยเนี่ยเป็นกอริราชที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
ซึ่งได้รับการกล่าวถึงผ่านสื่อต่างเป็นจำนวนมาก
มีความโดดเด่นในฐานะเป็นกอริราคู่แรก

โดยนำมาจัดแสดงที่สวนสัตว์พาต้า

ในกรงขนาดยี่สิบคูณสิบเมตร
มีงบประมาณในการดูแลเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

ทั้งนี้บัวน้อยเป็นกอริล่าตัวสุดท้ายในประเทศไทย

ด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่า

เอาอีรัศมีแขไปเล่นกับนางดีกว่า

คือไม่ต้องแต่งตัวเลยเดินไปเปล่าเลย

แต่เจ้าของเขาก็ต้องซื้อมาหรือเปล่า
ก็ราคาตอนต้นสามสิบล้านไง

ใช่แล้วปรึกษา แล้วถ้ามุติเอาเขาจะปิดแล้วเขาจะไปไว้

นะฮะแล้วพฤติกรรมต่างนี่ก็ต้องดูแลกันเยอะเลยอะ

มีความรู้ทางด้านทางด้านนี้ด้วย

เดี๋ยวเราติดตามกันต่อว่าน้องของเราจะไปอยู่ที่ไหน

ครับ มีแต่คนตอนแรกนึกว่านางตายแล้ว เออใช่ฉันก็ยังคิดว่าถ้าสมมติเธอไม่เอามาให้ฉันอ่าน
ฉันก็นึกว่านางตายแล้วนะ แต่ตัวผู้ตายเธอ อืม
คู่เขาเสียไปแล้ว ใช่ คู่นางตายไปแล้ว
เขารู้จักแต่กระจกผนังค่ะจะเอาไปอยู่ที่อื่น ไม่ไหวหรอกก็ใช่ไง
ก็นางรู้จักแต่กระจกผนังแล้วแบบว่า เป็นสวนสัตว์ที่นั่งรถเมย์ไปได้นะ
เขาบอกเป็นสวนสัตว์ที่นั่งรถเมย์ไปดูได้
เอ๊ะปิดปิดไปยังอะตอนนี้ปิด ปิดแล้วใช่ไหมน้องเมย์เนาะ พาต้าปิดแล้ว

เขาก็ยังดูแลต่ออยู่ นางเพิ่งประกาศปิดไปเองเนาะ
เพราะจำได้ว่าไม่นานสักพักนึงเนี่ยค่ะ
แต่กอลิล่าตัวนี้แบบว่าสร้างชื่อเสียงให้กับพาต้าได้เยอะมาก

เนี้ยอืมแล้วไม่ต้องหรอกย่าฉันเดินจูงไปดู
ใครก็พาไปดู ย่าสมัยก่อนย่าพาไปกิน
คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวทำทำข้อสอบให้ดีนะเดี๋ยวจะพาไปดูกอริลลา

เห็นไหมตากล้องยังหัวเราะเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเนอะเป็นเว็บสำหรับหลอกเด็กอะ
เลี้ยงเก่งนะลูก ใช่ไหม เอาคุณผู้ชมบอกพาต้ายังเปิดอยู่ค่ะปรับปรุงใหม่ดีขึ้น อ๋อเหรอ

เพราะฉะนั้นภาพเมื่อสักครู่นี้คือล่าสุดหรือเปล่า?

เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าทุกอย่างใหม่หมดเลยอะ

กลับไปรื้อฟื้น เก้าสิบ อีกครั้งหนึ่งก็ดีนะ นะครับ นะ

คุณผู้ชมบอกว่าพาต้ายังเปิดอยู่ค่ะปรับปรุงใหม่ดีค่ะ

เขาปิดอยู่ช่วงนึงแล้วก็กลับมาเปิดใหม่
เขาปิดอยู่พักหนึ่งเขาปิดรีโนเวทไงแม่ปรับปรุง

สวนสัตว์ยังเปิดอยู่ครับพอมีคนไปบ้างครับ

ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา